คุณผู้ชมค่ะมาดูภาพที่เห็นแล้วจะต้องอมยิ้มแล้วก็ปรบมือดังๆให้กับ
หน้าค่าตาหนุ่มสิงโตเท่าไหร่ช่วงหลังๆในวงการบันเทิงนะแต่ภาพล่าสุดนี้ต้องบอกว่าโอ้
ด้วยนะพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่าขอบคุณคุณแม่ครับที่อยู่เคียงข้างทุกเรื่องราวของชีวิตผมคอยทำข้าวกล่องให้กินจนเรียนจบหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวด
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะหมวดสิงโตได้ประจำการอยู่ที่
สถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศค่ะ
เจ้าตัวก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐเลยบอกว่าปลายปีนี้
ยังไม่ได้มีงานในวงการบันเทิงนะแต่มีแพลนจะเรียนต่อระดับปริญญาเอก
ตอนนี้ก็เลยขอทำงานรับใช้ชาติตรงนี้ให้ดีที่สุดไปก่อนครับ
ปรบมือดังเลยจ้า
โอ้โหหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยเห็นผลงานสิงโต
ไม่ต้องแปลกใจหมวดสิงโตเขาปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ตอนนี้คุณผู้ชม